มาเริ่มต้นกันต่อนะคะมาต่อกันที่ข่าวนี้เริ่มต้นเดือนเมษายนกับข่าวดีนะคะกับคู่รักคู่นี้
วันนี้เขารับศิลป์รินยาคุณผู้ชมนี่เป็นด็อเตอร์แล้วนะ

ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
ทรัพยากรมนุษย์จากมหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นเองค่ะ

ปีนะคะคุณพ่อคุณแม่มายินดีมากมาย

ถ้าเรียนจบดรเมื่อไหร่ก็จะมีข่าวดี

มาบอกข่าวบอกว่าให้ผมอะ

แพนจะจะแต่งกับพี่ไหม
นี้เลยเหรอคะ แม่เหรอคะ

Plan เลยค่ะ plan เลยเดินหน้าเต็มที่ค่ะ
เราเหมือนอยู่ด้วยกันมาตลอดทุกช่วงเวลาเนอะ
เรื่องเรื่องส่วนตัวก็ตามอะไรอย่างนี้ค่ะ

การขอแต่งงานที่ฮาร์ดคอดุเดือดเท่าที่สุดที่ดิฉัน

แต่จริงเขาก็เคยบอกเอาไว้ว่าถ้าจบดรเนี่ยนะ
แต่งแน่แต่ว่าวันไหนเท่านั้นแหละ
ใช่ค่ะยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะคุณผู้ชม